แร่เหล็กน้ำพีที่ผ่านการถลุงแล้วจะมีลักษณะคาร์บอนสูง ซึ่งมีคุณลักษณะที่มีความเหนียวแต่แข็งแกร่ง
ซึ่งคุณสมบัตินี้ได้จากการถลุงที่มีคุณภาพในเรื่องของเวลาและความร้อน
ถ้าใช้ความร้อนที่สูงเกินไปก็จะทำให้เหล็กมีความเปราะ
โดยแร่เหล็กที่ได้นั้นในสมัยก่อนจะนำมาใช้ในการตีดาบซึ่งเป็นอาวุธประเภทหนึ่ง
คนอุตรดิษฐ์จะมีการตีดาบและตกแต่งด้ามดาบให้มีความสวยงามและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรม
ไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน